คุณผู้ชมครับเราฟังการวิเคราะห์จากทางด้านของอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
ก็หนีไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องร้อนเรื่องนี้นะครับ
สวัสดีอาจารย์ครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณบุ๊คครับสวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เป็นข่าวใหญ่ร้อนแรงต่อเนื่องจริงๆตั้งแต่เมื่อวานมาจนถึงวันนี้มาจนถึงนาทีนี้
โทรทัศน์เกือบทุกช่องรายงานข่าวนี้เป็นเรื่องใหญ่
ตื่นเช้าขึ้นมาหนังสือพิมพ์เกือบทุกฉบับ ก็พาดหัวข่าวเรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่
นี่ของไทยรัฐทหารอียิปต์ติดโควิด ระยองป่วนปิดเทคนิคแปดโรงเรียน
แล้วก็ ท่านดูเถอะครับหัวข่าวแต่ละฉบับนี่แปลว่า ข่าวนี้เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องใหญ่
สิ่งที่เราจะต้องตั้งคำถาม กับเราเองก็คือว่า เราควรจะตื่นเต้นตื่นตระหนก กับข่าวนี้มากน้อยแค่ไหน
ผมว่าเดินสายกลางเถอะครับ เดินสายกลางว่าไม่ควรตื่นเต้นตระหนกจนเกินเหตุ
ผมได้คุยกับคนที่เกี่ยวข้องบางคน ผมเชื่อว่า สบคฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
เขาสามารถบริหารจัดการ เอาอยู่ กับเรื่องนี้ได้ บริหารจัดการได้
ขีดวงให้มีความจำกัดในพื้นที่ได้
และสุดท้ายขึ้นมามันก็ไม่น่าจะมี
ลุกลามใหญ่โตจนกลายมาเป็น สาเหตุของการระบาดรอบสอง
ไม่น่าจะถึงขนาดนั้น เราก็ต้องเชื่อว่า สบกเขา เขามี เขามีประสบการณ์
กรณีอย่างนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วเขาก็ควบคุมวงของการระบาดเอาไว้ได้
ฉะนั้นก็อย่าไปตื่นตระหนกเกินเหตุ
วันนี้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ก็ลงพื้นที่ด่าหน้าลงไปแล้ว
มีรายละเอียดเล็กน้อยที่จะเพิ่มตรงนี้ก็คือว่า
กรณีแบบนี้เนี่ยตั้งแต่เมื่อวาน โรงแรมแห่งหนึ่งห้างแห่งหนึ่ง
อันนั้นเนี่ยเอาไว้สำหรับปกป้อง ว่าสถานที่เขาอาจจะได้รับความเสียหาย
แต่ถ้าจะปกป้องคนที่เกี่ยวข้องต้องระบุชื่อโรงแรม ต้องระบุชื่อห้าง
ต้องระบุชื่อคอนโดเหมือนที่ระบุในวันนี้
เพราะนั่นเป็นการปกป้องให้คนได้รู้ว่าเออ โรงแรมอะไร ห้างอะไร คอนโดชื่ออะไรที่กรุงเทพ
อันนี้ถูกแล้วครับ บางทีการ การปกปิด ด้วยหวังผลอย่างหนึ่ง
แต่มันจะทำให้เกิดความเสียหายอีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็ต้องระวังเป็นประสบการณ์ครับ
ส่วน เคสของเด็กหญิงจาก ซูดานเนี่ย
อันนี้ ถูกโลกโซเชียลตั้งคำถามว่า ปล่อยให้เกิดขึ้นได้ยังไง
อันนี้ต้องฟังคำอธิบาย ของหมอทวีสินที่อธิบายตั้งแต่เมื่อวาน
แล้วท่านจะเข้าใจแล้วท่านจะรู้ว่าทำไมมันเกิดขึ้นได้
เอาเรื่อง เอาเรื่องนี้ก่อน ท่านบอกว่าคณะทูตเนี่ยคณะทูตนะ
และผู้ได้รับอนุญาตทำงานตามพรกฉุกเฉินเมื่อเข้ามาในราชอาณาจักร
ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขเงื่อนเวลาและหลักเกณฑ์ที่กำหนด
รวมถึงเข้ารับการกักตัวในสถานที่กักตัวของรัฐ
หรือการกักตัวในพื้นที่ควบคุมแห่งรัฐ ซึ่งส่วนใหญ่
ถ้าหากเป็นคณะทูตสถานทูตประเทศนั้นจะเป็นผู้จัดหาสถานที่กักตัวให้
แต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด
ซึ่งมักจะใช้เป็นพื้นที่ในสถานทูต
แต่ครอบครัวของเด็กซูดานรายนี้กลับไปพักในคอนโดแห่งหนึ่ง
ที่ว่าเมื่อกี้นี่แหละวันนี่แหละ
คาดว่าจะอยู่ไม่ไกลจากสถานทูต
คือก็เชื่อกันว่าในสถานทูตเนี่ย ที่ก็อาจจะคับแคบแออัด
เขาคงไปพักซะที่นั่น
อันนี้ก็จะถือว่า อยู่ในเงื่อนไขหรือเปล่าว่า
อยู่ในบริเวณที่สถานทูตกำหนด
หมอทวีสินบอกกรณีเป็นอีกหนึ่งกรณี
ที่ได้รับข้อยกเว้นให้คณะทูตที่มาปฏิบัติงานในประเทศไทย
แล้วให้ไปพำนักอยู่ในสถานที่ของสถานทูต
ซึ่งกรณีนี้เป็นคอนโดในพื้นที่นั้นให้ความร่วมมือ
ยืนยันว่าเราจะดูแลอย่างดี
อันนี้ล่ะ แล้วสิ่งที่ เป็นไฮไลท์ที่ผมคิดว่า
ที่หมอทวีสินพูด เราจะนำเรื่องนี้
ไปปรับปรุงวิธีการทำงานปิดจุดอ่อนให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น
ตรงนี้สำคัญครับ ผมถือว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ย
เป็นบททดสอบความพร้อมของสบค ของกระทรวงสาธารณสุขของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องว่า
ในอีกไม่นาน เราต้องเดินทางไปสู่เปิดประเทศ
อันนี้เราปิดประเทศไว้ไม่ได้แน่นอนเราไปถึงจุดนั้น
ฉะนั้นบททดสอบที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยถือว่าเป็นบททดสอบที่เราต้องคิดว่า
ถ้าจะถึงวันเปิดประเทศเราจะอุดช่องโวกันยังไง
เราจะอุดช่องว่างกันยังไงเราจะขันน็อตกันยังไง
ที่ไม่ให้เกิดเรื่องอย่างเมื่อวาน
ฉะนั้นสถานการณ์อย่างเมื่อวานเนี่ย ผมคิดว่าเป็นบททดสอบ
เป็นบททดสอบ ที่มาก่อนเวลาว่า ก่อนที่จะเปิด ประเทศ
ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาให้ใครต่อใครเข้ามาจะเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ
เราควรจะต้องตรวจเข้มยังไง
จากนี้ไป เรื่องที่คนไทยทั้งประเทศกับสบค.
ที่จะต้องทำร่วมกันก็คือว่า ต่างคนต่างทำในหน้าที่ของตัวเอง
ถ้าคนไทยกับคนไทยติดกันในประเทศ ติดกันเองอันนั้นก็แปลว่าคนไทยกาดตก
ไม่ระมัดระวัง ไปที่ไหนที่ไหนไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดของสบค.
สอบตก กาดตกอันนี้โทษประชาชนคนไทย
แต่ถ้า มีคนเอาเชื้อเข้ามาจากต่างประเทศ แล้วก็เกิดการหละหลวม
แล้วเอาเชื้อนั้นมาเผยแพร่ให้คนไทยที่อยู่ในประเทศ
ตรงนี้ถือว่าสบคสอบตก กาดตกอ้าวแลกหมัดกัน
สบค ปล่อยให้เอาเชื้อเข้ามาสบคสอบตกกาดตก
คนไทยติดกันเองแปลว่าคนไทยไม่ระมัดระวัง คนไทยสอบตก
อันนี้จะเป็นบททดสอบ แล้วโดยเฉพาะกรณีที่
ที่สังคมออนไลน์เขาพูดถึงกันมากอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า
มีคนไทยในต่างประเทศหลายคนที่เข้าคิวจะกลับอยู่ตอนนี้ป่วยด้วย
มีปัญหาสารพัดสารพันธุ์ยังเข้ามาไม่ได้
สุดท้ายผมคิดว่า ประเด็นหนึ่งที่เราไม่ควรจะมองข้าม
หลังจากเกิดเรื่องที่ระยอง ที่ คอนโดนี้แล้ว
วันนี้มีหัวข่าวหนังสือพิมพ์หลายฉบับที่ผมเอามาอ่านผ่านผ่านให้ฟัง
จับต่างด้าวรอบเข้าเมืองต่อเนื่องนี่หัวข่าวที่หนึ่ง
หัวข่าวที่สองบอกว่าสะแก้วรวบเขมรลุยน้ำข้ามแดน
หัวข่าวที่สามสองสาวไทยจากจีนผลุบเข้าประเทศ
อันนี้สิครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
เพราะช่องทางธรรมชาติแบบนี้เนี่ยมันเข้ามาได้ง่าย
แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเรื่อง ของนายหน้า
มันเกี่ยวกับคนที่ไปบริหารจัดการไปเรียกเก็บเงินมา
ขอโทษเถอะ เงินที่เก็บมาได้ก็กลายมาเป็นสวย
มาเจือจานให้เจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งที่จะทำให้หลงหูหลงตาแล้วเข้ามาได้
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญผมถึงบอกสบคฝ่ายที่เกี่ยวข้องว่า
อย่าละเลยจุดนี้ ไอ้เข้ามาอย่าง ทหารอียิปต์หรือเข้ามาอย่างทูตเนี่ย
ผมคิดว่า จากนี้ไปโลกควบคุมได้แต่ที่จะเข้ามาตามชายแดนผู้ใช้แรงงาน
ผมคิดว่าจากนี้ไปจะเป็นเรื่องใหญ่ เราจะต้องตั้งรับกันให้ดี
ไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ย มันจะเป็นปัญหาตามมาและนี่คือ สิ่งที่จะตั้งข้อสังเกตว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นที่ระยอง เรื่องที่เกิดขึ้นกับ ในกรุงเทพที่คอนโดซอยยี่สิบสี่
เราควรจะระวังเรื่องนี้ยังไงผมว่าสุดท้ายปัญหาเรื่องชายแดนน่ากลัวกว่าเยอะครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ต้องเฝ้าระวังทุกทิศทุกทางจริงนะครับอาจารย์สุภาพขอบคุณนะฮะในขีดเส้นใต้เมืองไทยวิเคราะห์กันเรื่องนี้
แต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกไปตอนต้นก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกกันนะครับ
ก็ทางด้านของกรมควบคุมโรคเขาบอกแบบนี้ให้ลองคิดถึงกรณีของคุณลุงที่ไปตัดผมที่ประชาชื่น ค่ะ
คนคนหนึ่งไปที่นั่นแต่มีอีกหลายคนที่ต้องเฝ้าระวังสอบสวนโรคนั่นแหละมันลักษณะคล้ายกันนะครับ
ถ้าเราเฝ้าระวังเราสอบสวนโรคได้เป็นอย่างดีมั่นใจในการสอบสวนโรคของเรานั้นมันก็สามารถที่จะป้องกันได้นะครับ